คุณผู้ชมไปดูความคืบหน้าการก่อสร้างสะพานที่กว้างที่สุดในประเทศไทย
ซึ่งเป็นสะพานคู่ขนานกับสะพานพระรามเก้านะครับ
ซึ่งตอนนี้ก็มีความพร้อมแล้วก็จะเตรียมเปิดให้บริการประชาชนประมาณเดือนมีนาคมปีหน้านี้นะครับ
ซึ่งความคืบหน้าในการก่อสร้างนั้นมีความคืบหน้าไปแล้วประมาณหกสิบ
ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการก่อสร้างทางพิเศษสายพระรามสามดาวคนองวงแหวนรอบนอกกรุงเทพด้านตะวันตก
ก็แบ่งเป็นสัญญาการก่อสร้างทั้งหมดห้าสัญญา
แต่วันนี้พาคุณผู้ชมไปดูสัญญาที่สี่คือการก่อสร้างสะพานขึงขนาดแปดช่องจราจรนะครับ
ซึ่งถ้าเกิดว่าใครขับรถผ่านไปยังสะพานแขวนหรือว่าสะพานพระรามเก้าก็จะเห็นคู่ขนานอยู่ด้านข้างนะครับ
แล้วก็เป็นสะพานที่กว้างที่สุดในประเทศไทยครับ
มีบริษัทชอการชั่งนะครับได้รับสัญญาสัมประธานในการก่อสร้างไปมูลค่ากว่า หกพัน ล้านบาท
ระยะทางของเส้นนี้ก็ประมาณสักสองกิโลได้ในส่วนของสะพานนะครับ
ตอนนี้ก่อสร้างในส่วนของสะพานแล้วเสร็จตามสัญญาแล้วครับ
ทางด้านของนายอันนบบุรณธนตินะครับก็เป็นผู้จัดการโครงการย้ำว่าสะพานนี้
ถึงแม้จะใหญ่จะกว้างขนาดนี้ก็มีความปลอดภัยแข็งแรง
สามารถรับแรงลมได้ถึงสองร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
แล้วก็เทียบเท่ากับเรื่องของพายุธอนาโดก็จะไม่ทำให้โครงสร้างของสะพานนั้นมีผลกระทบ
รวมทั้งมีการติดตั้งระบบเซ็นเซอร์ที่วัดแรงสั่นที่ผิดปกติเอาไว้ด้วยนะครับ
โดยโครงการนี้เจ้าของโครงการก็คือการทางพิเศษแห่งประเทศไทยครับ
และบอกว่าในส่วนของสะพานนี้บางส่วนนะฮะจะเปิดใช้ประมาณมีนาคมปีหน้า
แล้วก็จะเป็นการลดความแออัดของถนนพระรามสองได้
รองรับรถได้ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น คันต่อวันครับ
ตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการดำเนินการขอพระราชทานชื่ออย่างเป็นทางการครับ
ที่สำคัญสวยด้วยครับนะมีการผสมผสานลวดลายพญานาคแล้วก็การตกแต่งไฟที่สวยงาม
ผสมผสานความเป็นไทยอย่างลงตัวอีกด้วยนะครับ